หลังจากที่ไทยบุกไปชนะเมียนมาหรือพม่านะครับ

บรรยากาศในช่วงเย็นที่ผ่านมาเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ

ทีมชาติไทยเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยน้องมัดริดลูกชายของธีรศิลป์นะครับ

ซึ่งพ่อมุ้ยก็เล่นกับน้องมัดริดอย่างสนุกสนานครับ
ถือว่าเป็นมุมน่ารักน่ารักของธีรศิลป์ที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะครับ
ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยบอกว่าแม้จะมีสกอร์นำอยู่ สอง ประตู
แต่ก็ไม่สามารถประมาทเมียนมาร์ในเกมนัดที่สอง
ดังนั้นจึงยังคงใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเช่นเคย
แล้วก็เน้นย้ำให้นักเตะระมัดระวังการเข้าบอลของทีมคู่แข่ง
เพราะอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ
โดยทีมชาติไทยจะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ที่สนามสุพัชลาไสยเวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งทุ่มตรงครับ
เวียดนามเจอกับอินโดนีเซีย และ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับ
ถัดไปอีกหนึ่งวัน หนึ่งทุ่มครับ ไทยพบกับเมียนมาในรอบที่สองนะครับ